ให้เป็นรัฐมนตรีในโคต้าของพรรคแทนหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลแล้วนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมความเคลื่อนไหวอื่นๆในการเมืองกับรายงานเลยค่ะ การทำงานของพรรครวมพลังประชาชาติไทยในขณะนี้ไม่ใช่ทิศทางที่อยากทำในชีวิตผมอยากเห็นพรรคการเมืองที่ไม่ปกติ แต่พอทำแล้วคนที่เขา control พรรคเขาไม่ไปด้วย ผมก็ไม่รู้
ไปทำไม คือเหตุผลที่หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
และอดีตหัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย

พร้อมทั้งบอกด้วยว่าเมื่อไหร่ไม่มีเขา
การเจรจาต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีคงจะทำได้ง่ายขึ้น
ส่วนข้อกล่าวหาว่าคนระดับอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติไม่ผ่านโปรนั้น
เขาย้ำว่าเพิ่งทำงานมาได้หนึ่งปี
จะบอกว่าไม่ผ่านโปรได้อย่างไร

บรรดาแก่นำพักรวมพลังประชาชาติไทย
ร่วมกันแถลงว่านายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีแทนหม่อมเต่า โดยพรรคจะทำหนังส
แจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีให้รับทราบเพื่อให้นายกพิจารณาในการปรับครม.ครั้งต่อไปโดยระหว่างนี้หม่อมราชวงศ์จตุมงคลยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไป

ขณะที่การเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
จะมีขึ้นในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้
ส่วนนายกรัฐมนตรียังไม่แสดงความเห็นเรื่องหม่อมเต่าลาออก
มีเพียงหยุดฟังคำถามของสื่อมวลชนก่อนเดินจากไป
มีเพียงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ยืนยันว่านายกรัฐมนตรียังไม่ส่งสัญญาณใดๆว่าจะปรับครม.
ขณะที่ความเคลื่อนไหวการเมืองด้านอื่น
วันนี้กลุ่มแคร์ซึ่งแตกตัวออกมาจากพรรคเพื่อไทย
ไม่ว่าจะเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัย
นายพงศักดิ์รักตะพงภัยศาลนายแพทย์พรมินเลิศสุริเดช
รวมไปถึงนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลี
ได้เลิกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
โดยประกาศวัตถุประสงค์ต้องการช่วยหาทางออกให้กับประเทศ

และจะขับเคลื่อนกิจกรรมไปทั่วประเทศ
ปิดท้ายที่สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กรณีที่เคยมีข่าวเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และเคยถูกจำคุกในประเทศออสเตรเลีย
รวมถึงกรณีที่ภรรยาถือหุ้นในกิจการตลาดคลองเตย
ซึ่งเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐ
และอาจนำไปสู่การขัดกันแห่งผลประโยชน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน